บันเทิง ไทยรัฐแซ่บทุกสิ่ง บันเทิง ไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้เช่นเคยนะคะเรามีประเด็นบันเทิงมาเสิร์ฟร้อนค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะเป็นข่าวคราวของพระนางจากค่ายเดียวกันค่ะ
คู่นี้กิ๊กกักความรู้สึกกันอยู่นะคะสำหรับน้องหญิงหญิงสรุตาแล้วก็ตูมตามเดอะสตาร์นั่นเองนะคะ
ไม่รู้ว่าคบกันในรูปแบบไหนเพราะเขาบอกว่าจะใช้คำว่าแฟนหรือว่าจะใช้คำว่าอะไรยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ความรักร่วมค่ายนะคะปลูกต้นรักกันมาแต่ความหวานเนี่ยก็แซงหน้าคู่อื่นๆกันไปแล้วนะคะ
สำหรับหญิงหญิงสรุชาหลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันจากสงครามนางงามนะคะแล้วก็ตุมตามยุทธนาหรือว่าตุมตามเดอะสตาร์นี่แหละ
ยังคงกักสถานะไม่พร้อมจะเรียกแฟนกันสักทีค่ะแม้ว่านักร้องหนุ่มนะคะเพิ่งจะโพสต์ภาพพร้อมกับแฮชแท็กคำว่า
คู่สร้างคู่สม ลงในอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะจนทำให้หลายคนอดแซวความหวานของคู่นี้ไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดนะคะสาวหญิงหญิงก็เผยถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มคนสนิทบอกว่า
ก็ยังคงดูแลเอาใจใส่กันตามปกติถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเพราะว่าต่างคนตอนนี้ต่างมีละครใหม่ทั้งคู่นะคะ
บอกว่าก็คงเป็นไปตามสถานการณ์นั้นแหละ
คงไม่ได้ตั้งใจโพสต์เพื่อสื่อความหมายอะไรแอบแฝงไปมากกว่านี้
และแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไปได้สวย
แต่เธอเองบอกว่ายังไม่พร้อมจะเรียกว่าแฟนค่ะ
จริงแล้วคือวันนั้นคือไปทานข้าวค่ะ
แล้วพอดีมันเป็นชื่อหนังสือมันวางต่อกัน

เขาก็เลยเอาแคปชั่นตามปกหนังสือนั่นแหละ

อย่างที่พี่รู้เขาก็เป็นคนที่มีโรคส่วนตัวพอสมควร

ก็มากกว่าตอนที่เหมือนตอนที่พี่เขาออกมาบอกตอนแรกว่าเราแบบเออจะจีบนะอะไรอย่างนี้

ก็แล้วแต่พี่จะเรียกละกัน

ก็แล้วแต่คนจะเรียกว่าอะไรคือทุกวันเราก็ดูแลกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูแลกันไปทุกวันแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไร